คุณผู้ชมครับมาดูคุณแม่ลูกดก
คุณแม่ลูกเยอะท่านนี้มีลูกตั้ง สิบห้า คน

โอ้โหนี่ได้ชื่อว่าเป็นครอบครัวลูกดกที่สุด

แต่ว่าตอนนี้หน่วยงานต่างก็ต้องเร่งเข้าไป
ช่วยเหลือครอบครัวนี้ด้วยเพราะว่าลูกเยอะเกินไปนะครับ
นี่แหละครับนางสาวศรียุภาฤทธิ์หมุนอายุ สามสิบเก้า ปี
และนายประพาอินคำอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
สองสามีภรรยาอาศัยอยู่กับลูกๆที่มีจำนวนมากถึง สิบห้า คน
คุณแม่ยังอายุ สามสิบเก้า ปีอยู่เลย
มีลูกสิบห้าคนแล้ว
คุณสุภาษาถึงก็ตกใจโอ้โหแบบเบานะ
เป็นลูกชายแปดคนลูกสาวเจ็ดคน
แล้วก็ยังมีหลานสาวที่ต้องอุปการะดูแลอีกหนึ่งคนรวมทั้งหมด
ครอบครัวนี้มีคุณพ่อคุณแม่คุณลูกคุณหลาน
และ สิบแปด ชีวิตอาศัยอยู่ร่วมกันภายในบ้านเช่าหลังเดียวเท่านั้นนะครับ
ในตำบลหาดสำรานอำเภอหาดสำราญจังหวัดตรัง
ซึ่งได้มีการเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ตอนนี้มีหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนรวมถึงผู้ใจบุญ
ก็ให้การช่วยเหลือนะทั้งนำสิ่งของอุปโภคบริโภครวมถึงเงินมามอบให้กับครอบครัวนี้
ส่งผลให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
เพราะว่าเด็กเขาต้องได้รับการดูแลหลายด้านนะคุณนะครับ

หลังจากที่ต้องเช่าบ้านเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แล้วก็อยู่กันถึงสิบแปดคนเนี่ยนะครับ
นางสาวศรียุภาผู้เป็นแม่บอกด้วยสีหน้าแจ่มใสมากขึ้นนะครับ

แล้วก็เด็กก็มีกำลังใจมากขึ้นนะครับ
ซึ่งตัวเองและสามีไม่ได้คิดจะเป็นภาระของใครนะ
ไม่ได้คิดอยากจะเป็นภาระของสังคมด้วย
แต่ว่ามีการช่วยเหลือแบบนี้ก็รู้ซึ้งถึงน้ำใจของคนไทยจริงๆนะครับ
พร้อมกับสัญญาว่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง

และสิ่งของที่ท่านช่วยกันนั้นนะครับ
จะนำไปใช้อย่างถูกต้องตามวัตถุประสงค์นะครับ
และก็จะใช้ในการสร้างบ้านที่อยู่อาศัยนะครับ
เพราะว่ามีเงินโอนเข้าบัญชีเกือบ หกหมื่น บาท
สิ่งที่สร้างก็คือจะสร้างบ้านบนเนื้อที่ที่ญาติบริจาคให้ด้วยเหมือนกันนะครับ
แล้วก็อยู่ถัดจากบ้านเช่าหลังนี้ที่เคยอยู่ไปประมาณหนึ่งกิโลเมตร
โดยจะมีการยกเสาเอกในวันศุกร์ที่ สิบหก กันยายนนี้
คาดว่าจะมีการใช้เวลาในการก่อสร้างอีกประมาณ สิบห้า วัน

ล่าสุดรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะครับ
รองผู้ว่าสายันอินทรภักดิ์ก็เดินทางไปเยี่ยมที่บ้าน
และได้สัญญาว่าจะช่วยประสานหน่วยงานต่างทั้งอำเภอ
แล้วก็อบตในพื้นที่ช่วยสร้างบ้านให้เสร็จภายในวันที่ ห้า ธันวาคมนะครับ

ในการทำดีให้แผ่นดิน
และจากสถิติที่สำรวจในอำเภอหาดสำราญนะครับ

มีลูกมากที่สุดจากการสำรวจในรอบ ยี่สิบห้า ปีนะ

ใช่นะครับสิ่งต่างเงินต่างที่คุณบริจาคให้
ก็นอกจากเรื่องของการสร้างบ้านแล้ว
ต่อยอดด้านการศึกษาของเด็กก็เป็นสิ่งสำคัญด้วยนะครับ